ข่าวที่เขาเรียกว่าสะเทือนวงการการศึกษานะคุณผู้ชม
ก็มีข่าวหลุดออกมานะฮะเป็นแชทระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสอง
ม๒ก็สักประมาณสิบสามสิบสี่ได้
อายุยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าเขาคุยกันเนี่ยลักษณะเป็นเชิงชู้สาว
ความสัมพันธ์กันแบบนั้นมีรูปคู่กอดคอกันไปเที่ยวกันไปมา
ล่าสุดมีคำสั่งย้ายด่วนภูมิในการโรงเรียนคนนี้แล้วนะครับ
รวมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบด้วยครับ
นายคมกริจมุมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นท
ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหกพร้อมเจ้าหน้าที่
ครับก็เดินทางไปตรวจสอบข้อที่จริงที่โรงเรียนแห่งนี้แหละครับ
ซึ่งเป็นโรงเรียนอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ครับจังหวัดนครราชศรีมา
หลังคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูนำหลักฐานเข้าร้องเรียน
ให้ไปตรวจสอบพฤติกรรมของภูมิในการโรงเรียนที่ไม่เหมาะสม
คือผอคนนี้แอบไปคบหาเชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปี
ชั้นมสองคือคบกันมาสามเดือนแล้วคุณดูสิภาพ
คือภาพแก๊กกราวของแชทเป็นรูปคู่กันด้วย
และข้อความนี่แหมก็มินเมไปนะครับ
เห็นข้อความแล้วก็นี่นะจุ๊บนะคะก็มีการพูด
รูปคู่กันแบบนี้อายุก็ห่างกันเยอะแยะมากมายทีเดียว
ก่อนจะมีการนำข้อความที่ทั้งคู่คุยกันผ่านไลน์
ลักษณะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี่แหละเอามาเปิดเผย
อาจทำให้โรงเรียนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะว่าเป็นถึงผู้อำนวยการก็พฤติกรรมก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่
คือตอนนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก
ยังไม่ได้รับหนังสือร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้อำนวยการโรงเรียน
จากคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียน

เพื่อมาเยียวยาสภาพจิตใจกับนักเรียนหญิงที่ตกเป็นข่าว
ตกเป็นเหยื่อเรื่องของชู้สาวแล้วก็เกิดเรื่อง
แล้ววันนี้นะคะหลังจากเกิดเรื่อง
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไม่ได้มาทำงานด้วย
รวมทั้งไม่สามารถติดต่อได้ด้วยค่ะ
ส่วนเด็กเองก็ไม่ได้มาโรงเรียนเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนทางด้านของนางไพรวันไหทองผู้ปกครอง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนของเด็กนักเรียนผู้เสียหาย
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจภูทรบัวใหญ่
เพื่อดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียน

หลังถูกโทรศัพท์ไปกล่าวหาว่า
บุตรชายนั้นมีพฤติกรรมค้ายาเสพติด
และยังได้ข่มขู่พร้อมกับกล่าวถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

ที่เธอนั้นได้ไปเห็นกับตาตัวเองนะคะ
แล้วก็บอกว่ามีการนั่งกอดกับเด็กนักเรียนหญิงที่ร้านกาแฟ
เดี๋ยวจะนำภาพตรงนี้มาใช้เป็นพยานหลักฐานด้วย
ก็พฤติกรรมก็รู้ว่าแต่ก่อนเคยเล่นกับเด็กที่บ้านโจทย์นะคะ
แล้วทีนี้พ่อแม่เขาก็ไปร้องเรียนไป นี่
แล้วก็ที่สำนักงานเขตแล้วสำนักงานเขตเขาก็ไกลเกลี่ยว่า
ผอก็จะว่าจะไม่เป็นอีกค่ะ
เรื่องกับเด็กนี้ก็คือว่าหนูเคยหนูแอบไปเห็นที่ปั๊มน้ำมันปตทใหม่นะคะ
นั่งกินกาแฟอยู่แล้วก็กอดคอกันค่ะ
ชู้สาวเลยค่ะ
สาวลักษณ์ก็เห็นหมดนะครับเท่าของนายพิกริกันงานการประทาน
เป็นสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหก
เนื่องจากว่าทราบมาก่อนว่าเคยมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายทางสำนักงานเขตเองก็อนุมัติครับ
แล้วก็แต่งตั้งให้เป็นภูมิในการของโรงเรียนแห่งนี้
กระทั่งก็เกิดเรื่องซ้ำสองคือมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้น
จึงออกมาเรียกร้องให้ดำเนินการสอบแล้วก็เอาผิดทางวินัยด้วยครับ
พร้อมที่จะรับพอคนนี้นะครับ เพราะว่ารู้ที่ไปที่มาแล้วว่าเป็นยังไงแบบไหนซึ่งเคยลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นมติของคณะกรรมการ คณะกรรมการศึกษาพื้นฐานของโรงเรียนเราเนี่ยว่าไม่ขอรับก็ทำเรื่องทำหนังสือไปถึงเขต นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขตก็ยัง รับพิจารณาส่งมาให้อยู่นะครับ
อันนี้แต่ทีนี้ก็ไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้นะครับ
นึกว่าที่แล้วแล้วไปก็ถือว่าแล้วไป
ไม่ว่าจะมาพัฒนามาทำให้การศึกษาของเราดีขึ้น
สถานของเรามีชื่อเสียง
ล่าสุดนะครับนายสุภพงศาจันทรังรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก
ก็มีคำสั่งย้ายด่วนภูมิในการโรงเรียนคนนี้นะครับ
ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตโดยให้มีผลทันที
พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้รายงานผลในเจ็ดวัน
และล่าสุดพอคนนี้ก็พอเกิดเหตุก็หายเงียบ
ทำงานก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไป
คือก็เก็บตัวเงียบเพราะรู้ว่าข่าวมันดังแล้ว
รวมทั้งตัวเด็กเองด้วยวันนี้ก็ไม่ได้มาโรงเรียน
จะมีสถานการณ์ลงเอยกันอย่างไร